ส่องพาไปเจาะพาไปเกาะติดยาวๆค่ะ

พาไปส่องดูหน่อยเครื่องบินเจ็ตหรูลำใหม่

ไปดูเรื่องของเครื่องบินเจ็ตก่อนละกัน
ค่ะเพราะว่าวันนี้คุณทักษิณจะเดินทางกลับไทย
โดยจะใช้เส้นทางบินสิงคโปร์ดอนเมือง
มีกำหนดถึงไทยเนี่ยเก้าโมงอย่างที่เราทราบกัน
ซึ่งในท่าอากาศยานส่วนบุคคลตรงนี้จะมีอะไรบ้างล่ะ
จะมีโรงเก็บเครื่องบินส่วนตัว สอง โรง ขนาดรวมกันเนี่ย ห้าหมื่นสองพัน ตารางฟุต
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงเจ็ดสิบคน
แล้วตรงนั้นนะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งห้องประชุมห้องรับรองส่วนบุคคล
เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสาร
แล้วก็มีห้องสำหรับอาบน้ำแต่งตัวเอาไว้รับรองเพื่อความสะดวกสบาย

แต่ว่าที่เราฉายภาพให้ดูและที่พี่น้ำแข็งอธิบายให้ฟังว่า
มีห้องอะไรบ้างมีห้องอาบน้ำใช่ไหมมีห้องประชุมส่วนตัว
มีห้องไว้รับรองอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณจะได้ใช้บริการส่วนนี้นะ
คือมันมีอยู่แล้วนะ
มันมีอยู่แล้วเขารองรับคนที่เขามีเครื่องบินส่วนตัว

ถูกต้อง เดี๋ยวจะไปบอกว่าโอ้โหนี่เตรียมเอาไว้รับคนข้างหลัง

ไม่ใช่เขามีกันอยู่แล้วเออนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไงพอเราได้รู้จักและความหรูหรา
มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
แล้วเส้นทางล่ะถ้าเกิดว่าคุณทักษิณมาถึงแล้ว
จะต้องเข้าทางไหนออกประตูไหนมาหน้าอาคารยังไงเนี่ยนะคะ
ซึ่งตรงนี้อาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล
ก็คือประตูสี่ท่ากาศยานดอนเมือง
ซึ่งประตูตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
ประตูสี่เนี่ยนะ รถยนต์เนี่ยสามารถไปรับถึงตัวอาคาร

ซึ่งประตูนี้นะรถไม่สามารถเข้าไปรับถึงตัวอาคารได้
คือตรงตรงกลางคุณผู้ชม
คุณทักษิณเนี่ยจะต้องเดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถตรงประตูทางออก
จุดนี้ห่างจากประตูสี่อะห่างจากประตูสี่ ทางซ้าย มือนะ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร ประตู ซ้ายอะนะอืมครับ
ซึ่งทางด้านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประจวบวงศุข

โดยจะเดินออกมาปรากฏตัวให้สื่อมวลชนได้เห็น
นั่นแปลว่าบางคนคาดการณ์ไว้ไงว่า
หรือว่าแบบไปรับถึงเครื่องแล้วขึ้นรถเลยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นใช่ไหม
ซึ่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยืนยันแล้วนะคะ
ว่าจะมาปรากฏตัวให้สื่อมวลชนได้เห็น
แล้วก็ขึ้นรถของตำรวจที่เตรียมเอาไว้เนี่ย
ไปที่ศาลดีกาที่สนามหลวงต่อไปนะคะ